ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีลักษณะของการเปิดบำบัดรักษาอาการต่างให้กับผู้คน
โดยอ้างอิงหลักศาสนาอะไรแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เปิดไปในบ้านเมื่อวานนี้พบศพอยู่หนึ่งศพนี่ฮะ เน่า ดำอย่างเงี้ยนะฮะ
เอาผ้าคลุมห่มผ้าเหมือนให้นอนปกติหนุนหมอน
แล้วก็มีแป้งมีปูนขาวโรยไว้เต็มเลย
แต่คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบวันนะ
เพราะว่านอนชัยออกมาจากตาทั้งสองข้างแล้ว
ใช่นะมีไม้กางเขนมีการเขียนข้อความอะไรเอาไว้เยอะแยะ
ผนังบ้านค่ะมีผู้หญิงอยู่ในด้านในของบ้าน
ตอนที่เข้าไปดูเนี่ยไม่เห็นใครแต่พอไปดูด้านในบ้านเจอผู้หญิงสามคน
คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนป่วยมาบำบัดรักษาเหมือนกัน
อีกสองคนเขาเป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาเป็นหมอ
เป็นคนมาเช่าเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าหมอ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่มีใบประกอบวิชาชีพอะไรทั้งสิ้น
แต่เรียกตัวเองว่าหมอแน่นอนว่ามันมีคำถามตามมา
นี่ฮะสองคนนี้ บอกว่าตัวเองเป็นหมอ เสื้อชมพูกับเสื้อเทานะคะ
ถ้าผู้หญิงเสื้อเหลืองอีกคนนึงจะเป็นคนที่มาบำบัด
อันนี้คนมาบำบัดนะครับญาติเขามารับกลับไปแล้ว
ส่วนศพที่พบ ตรวจสอบแล้วชื่อนายสรวุฒิเดชทวีอายุหกสิบสองปี
คดีนี้อยู่ในท้องที่ของสพเมืองนครนายก
เพราะฉะนั้นคำถามมันตามมาแน่นอนก็คือ
ผู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์ทั้งสองคนทำอะไรกับผู้ชายคนนี้

แล้วทางคดีความล่ะถือว่าเออมันมีความผิดไหม
เขาตายแบบไหนอะไรยังไงโอ้มันเป็นคดีทั้งนั้นนะครับ
หรือถ้าตายเองแต่คุณไม่แจ้ง

ใช่เขาก็อ้างว่าคิดว่าสวดมนต์ให้แล้วศพคนนี้จะฟื้นขึ้นมา
วันนี้นักข่าวเราไปคุยไปถามด้วยเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมนะ
บอกนี่ถ้าตำรวจไม่มาเนี่ยเดี๋ยวสิบแปดธันวาคมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ถ้าตำรวจไม่มาเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็ฟื้นแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นหมอนะชื่อเล่นชื่ออ้อยเขาเรียกว่าหมออ้อย
นางนวลละอบัวบานศรี กับอีกคนนึงนะครับ
ก็คือนางพัฒนันสดมณี ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองนครนายก
หลังจากพบศพนายสรวุฒิเดชทวีอายุหกสิบสอง นอนอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน
นี่ฮะทั้งสองคนก็สีหน้าแววตาก็กังวลเลยอะเห็นไหม
ให้ข้อมูลกับนักข่าวสั้นบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ขอให้ไปศึกษาเรื่องของศาสนากันเอาเองนี่ตอนนี้ตอนอที่รอให้ปากคำ
หลังจากให้ปากคำกับตำรวจเสร็จนะครับนาง พุทธนันนะฮะพุทธนันนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยนะก็ยอมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าที่บ้านของเธอไม่ได้เปิดเป็นสถานพยาบาล
แต่เป็นสถานที่ในการรวมผู้คน
ที่ต้องการรักษาตัวให้มาอยู่ที่นี่ด้วยการใช้พลังพระเจ้า
เดี๋ยวเราจะมีผู้ที่เขาอยู่ในศาสนาที่เขาจะมาให้คำอธิบายนะฮะ
เพราะว่าที่ศพก็มีเหมือนติดไม้กางเขนเอาไว้อยู่ที่ผนัง
แล้วก็ตรงกับที่หัวของศพเลยครับมีติดบทสวดเอาไว้เต็มฝาบ้านไปหมด
แต่นางพุทธนันคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
คุณสุชาดาสุริคงไปตามเรื่องนี้มา
นางพุทธนันบอกว่าอย่างนี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้

วันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายสรวุฒิที่เป็นศพอยู่ในบ้าน มารักษาอาการที่บ้านเธอ
โดยวันนั้นใส่สายสวนปัสสาวะมาด้วย
นี่นะฮะซึ่งวันนี้ภรรยาของนายสรวุฒิก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ

แต่นางพุทธนันบอกว่า นายสรวุฒิมาขอสวดอธิษฐาน
ให้พระเจ้าช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย
จากนั้นรุ่งเช้าก็คือหนึ่งธันวาคม
นายสรวุฒิ ได้ไปถอดสายสวนปัสสาวะออกที่โรงพยาบาล
แล้วก็เริ่มหัดเข้าห้องน้ำเอง
วันที่สี่ธันวาคมยังอยู่ที่บ้านของนางพุทธนันนะ
นายสรวุฒิไปเข้าห้องน้ำนางพุทธนันอ้างว่าเห็นนานผิดสังเกต
ก็เลยเข้าไปดูพบว่านายสรวุฒิลื่นล้มในห้องน้ำ
ก็เลยพามานอนที่ห้องโถงของบ้าน
ตอนนั้นก็ยังพยายามบอกนายสรวุฒิว่าให้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่นายสรวุฒิไม่ยอมบอกว่าขอนอนสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่นี่
ต่อมาครับเจ็ดธันวาคมนางพุทธนันอ้างว่า
นายสรวุฒิเนี่ยเสียชีวิตในวันนี้นี่แหละนะครับ
โดยก่อนที่จะเสียชีวิตได้ขอบคุณเธอกับหมออ้อย
อีกคนนึงนะฮะผู้หญิงเสื้อเทาที่เราเห็นในภาพตอนแรกนะครับ
โดยนายสรวุฒิได้ขอบคุณเธอกับหมออ้อยที่ช่วยกันรักษา
และหมออ้อยตอนนั้นตัดสินใจนำนายสรวุฒินอนอยู่กลางห้องโถง
ในลักษณะ เนี่ยฮะนอนหนุนหมอนเอาผ้าห่มห่มให้แล้วก็ช่วยกันสวดมนต์
เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวคนตายจะฟื้นขึ้นมา
เขาเชื่อมากเลยนะ อธิษฐานร้องขอ ร้องขอพระเจ้าบอกพระเจ้าโปรดเมตตารักษา ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่พี่ยังไม่รู้เลยเพราะว่า เหมือนเขาอ่อนแรงเฉยๆเราก็อธิษฐานไปให้
ในความเชื่อเนอะให้เขาร่างกายเขาขึ้นมาเป็นปกติดังเดิม
เพราะว่าชีพจรก็เต้นหัวใจก็เต้น
มาทราบอีกทีประมาณวันที่เจ็ดตอนกลางดึก
ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเรามาดูก็จะคอยดูแกอยู่เรื่อย

ก็ ลมหายใจก็ไม่มี
ธันวาคมลมหายใจไม่มี
เมื่อวานนี้ไปพบศพเนี่ยคือสิบหกธันวาคมนะฮะ
ก็เกือบสิบวันอะนะ
อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาชนสูตรเบื้องต้นเลยนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในคัมภีร์เนี่ยบอกชัดว่า คนเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพได้

คนตาบอดก็สามารถมองเห็นได้คนพิการก็สามารถกลับมาเดินได้

ถ้าตำรวจไม่เข้ามายุ่งในบ้านนะไม่มาเอาศพออกไป
นะนายสรวุฒิจะฟื้นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้คือสิบแปดธันวาคม

ช่วงระหว่างที่อยู่มาตลอดเนี่ย
ที่ว่าตั้งแต่เขามาที่บ้านจนเจ็ดธันวาคมไม่มีลมหายใจเนี่ย
อยู่กับศพแบบนั้นไม่ส่งกลิ่นเหม็นเหรอ
อ้อยบอกว่าเธอไม่ได้กลิ่นหรอก
เนื่องจากเธอมีความคิดที่สะอาด
คนที่คิดไม่สะอาดนั่นแหละถึงจะได้กลิ่น
แล้วหลังจากที่นายสรวุฒิเสียชีวิต
เขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในบ้านแบบปกติ

ตามภาพอยู่แล้วนะครับจุดสังเกตก็คือเรื่องของ ที่กำแพงเหนือศพ ไม้กางเขนติดอยู่บนผนังนะครับตำแหน่งไม้กางเขนอยู่ตรงกับศีรษะของศพพอดีด้านล่างไม้กางเขนมีโต๊ะวางเอาไว้มีผ้าคลุมโต๊ะสีม่วง บนโต๊ะมีรูปภาพมีแจกัน
ไม้วางอยู่แล้วที่บ้านก็จะมีข้อคงข้อความในการเขียนอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่วันแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านแล้วก็พบศพเนี่ยค่ะ
ตัวผู้หญิงสองคนที่อ้างตัวว่าเป็นหมอ

ไม่ได้นับถือรัฐธิอะไรแปลกประหลาดหรอก
นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็แปะไม้กางเขน

แต่จริงแล้วคนที่เขานับถือศาสนาคริสต์
เขาบอกว่าศาสนาคริสต์ไม่ได้สอนอะไรแบบนี้เลยนะคะ
บาทหลวงประจำวัดมารดาพระศาสนจักรนครนายกบอกว่า

ไม่มีคำสอนเลยค่ะว่าถ้าตายแล้ว
มนต์แล้วก็จะทำให้ฟื้นคืนชีพได้
คือตามหลักของทุกศาสนาเหมือนกันหมดคือ
สอนให้คนเป็นคนดีทำบุญ

ก็จะได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าหลังความตาย
ไม่ใช่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาค่ะ
ตามหลักศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก
เราไม่มีสอนเรื่องตายแล้วสวดมนต์แล้วต้องกลับคืนชีพ
ไม่มี เราเราไม่ได้สอน
สอนเรื่องทำดีทำบุญ

ก็จะได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าหลังจากความตาย
ไม่ไม่ใช่ว่าต้องรับฟื้น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปบ้านของภรรยาผู้เสียชีวิตที่พบเป็นศพ

ไปที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
ไปคุยกับนางนัทธนันกิติโชคอารีนนท์อายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าอยู่กินกับผู้ตายมาเป็นสิบปีค่ะ
มีอาชีพปลูกดอกไม้เป็นไม้ประดับ
แล้วก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
สามีป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากโตประมาณปีกว่า
เธอก็พาไปรักษาตามโรงพยาบาลปกตินะคะ
แต่มารู้จากเพื่อนบ้านว่ามีแพทย์ทางเลือก
สามารถรักษาอาการนี้ได้ที่จังหวัดนครนายก

เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

สามีก็นอนรักษาอยู่แปดวัน
วิธีก็คือรักษาแบบจิตบำบัด
เธอบอกว่าเธอก็ไปเยี่ยมสามีอยู่บ่อยนะคะ

ทางโรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลพระนครศรียุธยา

แล้วก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านเนี่ยค่ะ

คนฝั่งขวามือนะคะก็คือผู้ตายเนี่ยไม่ฟัง
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปรักษากับหมออ้อย

จนสามสิบพฤศจิกายนสามี
รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลยค่ะ

นั่งรถตู้ต่อไปนครนายก

สามธันวาคมเธอบอกว่าเธอโทรไปคุยด้วย

หลังจากนั้นก็ติดต่อสามีไม่ได้อีกเลย
คือยังติดต่อได้นิดหน่อยแล้วก็คือได้มั่ง

พอวันที่เขาตายนี่มันก็ไม่
ว่าไม่ได้แล้วที่ยังได้ยินเสียงเขาอยู่อะแต่ว่าแต่ว่าพอโทรไปหลังโทรศัพท์ไม่รับแล้วค่ะ

เพราะว่าสภาพศพที่ได้รับมาก็คือ

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นทาวน์ฮาวส์แบบนี้นะครับ เจอกับเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านบอกว่า
บ้านหลังนี้เนี่ยหมออ้อยเนี่ยมาอาศัยอยู่ได้สักเจ็ดเดือน
ตอนมาอยู่ก็ไม่เคยพูดจากับใครเพื่อนบ้านก็เลยไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้
เปิดรับบำบัดรักษาผู้ป่วยด้วยนะครับ เมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านที่ชื่อนางสาวิลาสินีที่คุยกับเรานะครับบอกว่าเธอกับชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่า
ก็เลยช่วยกันตามหาแต่ไม่เจอนะฮะว่าต้นต่อมาตรงไหน
หลานของเธอเคยทำลูกโป่งลอยเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุ
เคยเรียกเจ้าของบ้านเพื่อขอลูกโป่งคืนแต่เจ้าของบ้านกลับมองหน้าคล้ายกับไม่พอใจ
ซึ่งส่วนตัวแล้วเชื่อว่าศาสนา ไม่น่าจะมีการสอนแบบนี้นะฮะ
แบบที่หมออ้อยกับคนที่อยู่ในบ้านอ้างนะครับ

เก็บลูกโป่ง ก็ก็ยังไม่ทันได้เรียกหรอกก็อยู่แค่รั้วเขาก็เดิน เอื้อมมาหยิบลูกโป่งคืนเด็กก็ไม่มีบทสนทนาใดๆก็ก็ไม่ได้มีไม่ไม่สนทนาอะไรเลยกับเรา ก็เดินกับเขาก็ยืนอยู่ที่รั้วของเขา

ศาสนามันไม่ได้สอนให้ใครต้องมาทำแบบนี้
เป็นที่คนพี่คิดในมุมมองส่วนตัวนะ

เป็นที่จิตของคน

แต่เราต้องอยู่รวมกับคนที่

ก็ต้องถามทางเจ้าของบ้านที่ให้เช่าด้วยนะครับ

จะมีข้อหาฆ่าคนตายทำอะไรประมาท

อย่างละเอียดจากทางโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วก็รอการตรวจสอบประวัติ
ทางจิตด้วยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยมีประวัติการรักษาอาการทางจิตนะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองนครนายกบอกว่าได้สอบปากคำทั้งสองคนเกี่ยวกับ
ลักษณะการรักษาอาการให้กับผู้ตายแล้วทั้งคู่ก็บอกว่าก็เน้นที่เรื่องนวด
กับการภาวนาขอพลังจากพระเจ้า ตอนนี้ก็จะรอผลนะฮะเรื่องของผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดนะครับ
ที่เหลือก็คือต้องไปดูสิ่งแวดล้อมต่างเกี่ยวกับความผิดเรื่องของพรบประกอบวิชาชีพ
สาธารณสุขการประกอบสถานพยาบาลเพราะว่าเขาไปแอบอ้างเรื่องการบำบัดรักษา
ทั้งคู่ยืนยันว่าผู้ตายล้มในห้องน้ำแต่ไม่ได้พาส่งโรงพยาบาลเพราะผู้ตายไม่ไป
อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นเหตุแห่งการทำให้เขาเสียชีวิตไหม
ส่วนเรื่องมีศพในบ้านแล้วไม่แจ้งเหตุภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ก็มีโทษแต่เป็นลักษณะเปรียบเทียบปรับ